จังหวัดอุดรธานีเขาทำพิธีเธอพิธีบวงสวงนะฮะ
เปิดปากถ้ำจอราเข้อุ้ยอุ้ยอะเห็นรูปแล้วเหรอ
ไม่ก็ตกใจไงคุณพูดมาเนี่ย โดยบรรยากาศทั้งภายในวัดนะฮะ
แล้วก็หน้าวัดติดกับลำห้วยกุฎแห่เนี่ยมีชาวบ้านจำนวนมากเลย
มาร่วมพิธีบวงสวงเขาบอกใช้วิธีพิธีเนี้ยนะฮะหนึ่งชั่วโมงดูดิของไหว้ของบวงสวงแน่นไปหมดเลย
ขนาดเดียวกันเพราะว่ามันใกล้เวลาที่ลอตเตอรี่ออกแล้ว
นี่แองจี้ ทำไมเธอโกหกประชาชนเธอตกใจทำไมจระเข้ปั้น
ซึ่งเขาบอกบรรดานักเสี่ยงโชคเนี่ยหลังจากเสร็จพิธีก็พากันไปส่องเลขเด็ดคุณ
เขาปั้นไง อ๋อผมคิดว่าเขาเอามาสตาร์ฟไว้ เป็นหินเหรอคะ
ว่าเขาไปบวงสวงจราเข้หนุ่มจะถามอะไร

ซึ่งเขาบอกว่าจราเข้ตัวนี้ไม่ใช่เป็นจราเข้จริงนะ
เป็นรูปจราเข้ขนาดใหญ่

คนไปดูเลขจากดวงตาจอราเข้

โดยเลขที่พบคือสองเจ็ดห้า หกเจ็ดสาม สามแปดแปดสาม
ซึ่งเรื่องนี้ก็แล้วแต่ดวงใครดวงมัน

เบลล่าเห็นก็ช็อกเบลล่าเป็นลม เป็นลม ช็อกเลยช็อก
สำหรับแผงจำหน่ายลอตเตอรี่ภายในวัดเนี่ย

เก้าแปดนะแล้วก็หนึ่งสี่ซึ่งเป็นเลขวันแห่งความรักนะฮะ
และยังมีชาวบ้านโชคดีมาแล้วสี่งวดติด
ชาวบ้านเขาว่าอย่างนั้นนะ ตัวใหญ่ใหญ่นะ

กันด้วย จริงๆ จิ้งจกหรือเปล่าจิ้งจกหรือเปล่ากันกันฮะ เขาบอกเอาหลวงพ่อเนี่ยปลุกเสกสามโอ้ต้องไปดู
ตามกระชาพาไปดูเดี๋ยวดู เดี๋ยวเอา ออนเมื่อไหร่ ไม่แล้วผมจะได้ไหม
มาให้เขาให้ ไม่ได้ตัวเลี่ยมทอง ตัวนี้เลยใช่ไหมที่เลี่ยมทองนี้
เขามีตัวเดียวทั้งประเทศไทยรุ่นจันทราเธอ ฉันมี
จราเข้รุ่นจันทรา อืมเพราะเหลือองค์เดียว เป็นรุ่นเหรอคุณแม่
ไม่ได้อยู่ในไม่ได้อยู่ในตัวหรอกไปอยู่ที่ไอ้ผู้ชาย
คนใดคนหนึ่งอะใครดูเถอะ จริงจริง ของดีดี รุ่นจันทะ
ได้อะไรมานะอาจารย์คนนู้นอันนี้ไอ้ไข่โอ้โหเป็น
ไม้แกะจากตะเคียนนู่นนี่นั่น ผู้ชายไปหมด ไม่ใช่หาย
ตะเคียนตกหายอยู่หน้าไทยรัฐ อันนั้นน่ะเศร้าจริง
แต่นอกนั้นให้เขาหมด ไม่ ไอ้ที่ตกหาย
เพิ่งไปได้มาใหม่ ไอ้ตัวแรกที่ได้มาเนี่ยเลี่ยม อ๋ออันเดิม
เพชรเนี่ย ใช่ไหม เงียบนี่ไม่ปฏิเสธแสดงว่าใช่โอ้โห ปฏิเสธไม่ได้ไง มันปฏิเสธ
พระเอกยอดรักมาถึงเอาไปเลยเอาไปเอาไป
เอกก็ถือหิ้วรถไป หนุ่มหนุ่ม

หรือวันเกิดไม่ได้มีผู้หญิงมาตีกันหน้าวันเกิดเหมือนเธอ หนุ่ม สองคนนี้นี่มัน

โพเลียมเขายังมีกล้องวงจรปิดอยู่หนุ่ม

โปรดติดตามตอนต่อไป